มาเลยสิบเอ็ดห้าสิบสี่นาที
อ๋อมันเวียงมา

รถเครื่องกี้มันอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะ รถเครื่องกี้ รถเครื่องมันจะตัดหน้า โอ้โห ไม่ไม่ไม่มันเด้งมันเด้ง โอเคโอเค

มันเจ็ดแล้ว
โอ้โหมันเจ็ดแล้ว